ต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุสลดใจนะคะสงสารเด็กอายุสิบสองปีที่น้องเนี่ยไปเล่นเกมบ้านเพื่อน
แล้วลุงเนี่ยไปตามกลับบ้านพอมาถึงบ้านปุ๊บหวดใส่ไม่ยั้งเลยค่ะ
ตี อยู่อย่างนั้นหวดไม่ยั้งสุดท้ายญาติทนไม่ไหวนะคะ
ก็เลยแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีนะคะไปดูคลิปนี้
ค่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงไปมึงไปไปไปไปไปกูนั่งพวกพวกสอนหลานมึง.

นั่งลง

มึงถ่ายไว้
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ มึงนั่ง

เจ็บหัว

จะอะไรกันขนาดนั้น
น้องไปเล่นเกมนะคะ

แล้วอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นเองนะคะ
เป็นคลิปที่เด็กชายเอกเป็นนามสมมุตินะคะ
น้องอายุสิบสองปีน้องถูกนายบินเดี่ยวใจเย็น

ใช้ไม้เรียวเนี่ยหวดแบบไม่ยั้ง
เด็กเองก็ร้องไห้ล้มลุกคลุกคลานอย่างที่เห็น

วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ในตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย

เขาก็เลยมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เรื่องมาจากเด็กชายเอกไปเล่นเกมบ้านเพื่อน
แล้วก็ถูกนายบินเดี่ยวตามกลับมา
แล้วก็ดุด่าใช้ไม้เรียวหวดตามร่างกายอย่างที่เห็น
อ้างว่าเด็กชายเอกไม่ยอมมาช่วยรื้อกระท่อมของยาย

เพราะว่าจะถูกทำร้ายไปด้วย
นายห้วยใจตันเสดีอายุสี่สิบห้าปี